ว่ายังมีอยู่บนโลกครับผู้ชายคนนี้
ลักษณะคล้ายคนเมาปาดหน้ารถพยาบาลไม่พอ
ยังขับช้าแช่ขวางแช่ขวาง
บนรถเนี่ยเขามีผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้าย

ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ครับด้านหน้านะครับ มีรถมาจอดขวางรถพยาบาลนะครับ
เมาแล้วขับด้วยนะครับ พอเจ้าฟ้าไปใส่เจ้าขึ้นมาไปเบิ่งว่าในรถมีรถพยาบาลเมียนบ่ อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปจอดก่อนอย่าเฝ้า
นี่แหละครับคลิปนี้ถูกแชร์กันเพียบเลยนะฮะ

ของกู้ภัยร่วมใจสมเด็จที่กาลสินครับ
นำตัวผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้าย

ในอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม

ปาดหน้าแล้วมาขวางรถพยาบาลครับ
เจ้าหน้าที่ในรถพยาบาลตัดสินใจถ่ายคลิปแล้ว
แล้วให้เจ้าหน้าที่ที่มาด้วยการประกาศขอทาง
เพราะว่าในรถพยาบาลคันนี้มีผู้ป่วย
แต่คู่กรณีไม่หลบครับคุณผู้ชมไม่สนโลกครับ
แช่อยู่อย่างนั้นนะฮะ
กระทั่งมาถึงหน้าศูนย์กู้ภัยอโศกเชียงยืน
รถพยาบาลก็จอดขอความช่วยเหลือจากพี่กู้ภัยแล้วนะฮะ
แต่คู่กรณีก็ยังจอดตามนะ

สภาพเหมือนคนเมามาฮะคล้ายคนเมามา

กู้ภัยก็เลยเรียกให้มาดูรถ
นี่พี่ในรถมีคนป่วยจริง

คู่กรณีเข้ามาดูแล้วก็กลับไปขึ้นรถขับออกไปฮะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้แจ้งความกับชายคู่กรณีหรอกนะครับ
แต่ว่าขอเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
เพื่อเตือนคนใช้รถใช้ถนน
หลีกทางให้รถพยาบาลหน่อยนะครับนะฮะ
ในทุกวินาทีมีค่าสำหรับคนป่วยนะครับ